ตามเรื่องของอาเซียนคลับกันดีกว่าครับจะมีเกมที่ประหลอดแตกจริงๆนะครับ
ในช่วง กลางสัปดาห์นี้นะครับ
ก็เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศซึ่งเป็นเกมที่เราคาดการณ์ว่าควรจะเป็นนัดชิงชนะเลิศ
แต่ว่ามาเจอกันเร็วกว่ากำหนดนะครับนั่นก็คือไทยกับเวียดนาม
ไทยเองก็มีโอกาสได้พักมากกว่าเวียดนามวันหนึ่งนะครับเพราะว่าโปรแกรมของกลุ่ม A เนี่ยจบก่อน
ส่วนเมื่อวานเนี่ยทางฝั่งของเวียดนามเองก็พยายามจะเร่งเต็มที่แล้วนะครับ
เพราะว่าเตะพร้อมกับคู่ของอินโดกับมาเลแต่ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับ
ประตูนะครับพยายามจะยิงให้มากจริงแต่สุดท้ายมาจบเกมแล้วเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าพวกเขาต้องเข้าที่สองนะครับเพราะว่าอินโดเนี่ย
มีประตูได้ที่ดีกว่าจากผลทุกอย่างที่มันเท่ากันหมดนะครับ อันนี้ครับ
เป็นจังหวะที่เราให้ดูนะครับทีมไทยในชุดสองทำผลงานได้ดี
ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็ทำให้โดยรวมของทีมไทยเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่ม
ชนะสี่เกมรวดมี สิบสอง คะแนนเต็ม แล้วก็ยิงได้ สิบ ประตูเสีย หนึ่ง ประตู
ผ่านเข้าสู่รอบรองอย่างใสเลยครับแต่มีหนึ่งสถิติที่น่าสนใจนะครับ
ซึ่งทีมไทยเนี่ยก็ฟังไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับสถิติการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มของทีมไทยเนี่ย
พบว่าถ้าเกิดจบตำแหน่งแชมป์กลุ่มในรายการนี้ สิบ ครั้งนะครับ
รวมปีนี้แล้ว เก้า ครั้งก่อนหน้านี้ครับ
จบด้วยการเป็นแชมป์นะครับของรายการได้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะครับ
แต่กลับพลาดแชมป์ไปถึงห้าครั้งในกรณีเป็นแชมป์กลุ่มในรอบแรกนะครับ
มีเพียงแค่ปี สองพันสอง เท่านั้นที่จบรองแชมป์กลุ่มแต่กลับคว้าแชมป์ของรายการได้
ทีมไทยเนี่ยจบแชมป์กลุ่มอาเซียนครับเก้าครั้งพลาดแชมป์ห้าครั้งนะครับ
ไปดูกันหน่อยครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
เวียดนามศูนย์ต่อสามในรอบรองชนะเลิศเล่นแบบเกมเดียวจบ
ปีสองพันเจ็ดแพ้สิงคโปร์สกอร์รวมสองต่อสามในรอบชิง ปีสองพันแปดนะครับ
เวียดนามสกอร์รวมสองต่อสามในรอบชิง ปี สองพันสิบสอง แพ้สิงคโปร์
สกอร์รวมสองต่อสามในรอบชิงปีสองพันสิบแปดครับ ตกรอบรองชนะเลิศ
หลังจากเสมอกับมาเลเซีย สองสอง แล้วก็ตกรอบด้วยกฎอเวโกนะครับ
ส่วนการจบตำแหน่งแชมป์กลุ่มคว้าแชมป์อาเซียนครับ
รอบชิงชนะอินโดนีเซียสกอร์รวมสามต่อสองครับ สำหรับในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
มาโดโพกิ้งก็บอกนะครับว่าชนะรวดแล้วก็มั่นใจนะครับว่าจะผ่านเวียดนามไปสู่เส้นทางแชมป์อาเซียนให้ได้เหมือนกันนะครับ
ซึ่งรอบรองเนี่ยไทยจะพบกับทางเวียดนามเกมแรก ยี่สิบสาม ธันวาคมนะสองนะครับ ยี่สิบหก ธันวาคม
ทั้งสองนัดแข่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ
ส่วนปาฮังซอกุนซือของเวียดนามให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ลูกทีมเขาถล่มกัมพูชา สี่ศูนย์
บอกว่าชื่นชมทุกคนที่ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยม
ส่วนการเจอกับไทยยอมรับว่าเวลานี้ไทยแข็งแกร่งผู้เล่นทุกตำแหน่งสามารถทดแทนกันได้หมด
แล้วก็พอใจลูกทีมทุกคนที่ยังไม่เสียประตูในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็จะเตรียมตัวอย่างดีครับในรอบรองสองเกมซึ่งเจอกับไทย
ก็คิดว่ามีเวลาพักอีกสามวันในรอบนี้ไม่มีคำว่าง่ายแล้ว
นักเตะทุกคนต้องพึ่งพาเรื่องของโภชนาการก็คือเรื่องของอาหารนะครับ
ต้องรับประทานอาหารที่เหมาะสมแล้วก็พักฟื้นร่างกายให้เต็มที่ก่อนจะเจอเกมหนักครับ